ข่าวนี้ชาวบ้านที่เขาอยู่แถวซอยประชาสงเคราะห์ที่ดินแดงเนี่ย
เขาได้กลิ่นเหม็นว่าเอ๊ะกลิ่นอะไรนะ
มันเม้นมาตั้งหลายวันแล้วพยายามเดินตามหาที่มาของกลิ่น
ท้ายที่สุดคุณผู้ชมช็อกเลยนะไปเจอต้นต่อของกลิ่น
คือไปเจอศพแล้วอยู่ตรงซอกตึกในสภาพเปลือยด้วยค่ะคุณผู้ชม
ตอนนั้นชาวบ้านเดินตามหานะแล้วบอกตรงนี้ทำไมแมลงวันมันเยอะจัง
แมลงวันบินไปบินมาเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ก็เลยก้มลงดูในซอกตึกปรากฏเป็นศพ
ใช่นี่ตอนประมาณห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้นะ
ตำรวจสนดินแดงเนี่ยเขาก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนเจอผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ในซอกตึก
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่รู้คือแปลว่าเขาเสียชีวิตเมื่อไหร่ไม่รู้
แต่กลิ่นมันเหม็นมากเจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปตรวจสอบ
พร้อมกับแพทย์เวรโรงพยาบาลรามาธิบดีแล้วก็มีเจ้าหน้าที่จากกองพิสูจน์หลักฐาน
รวมถึงอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันยูนะคะ
แล้วซอกตรงนี้มันเป็นซอกปูนกว้างแค่ประมาณฟุตเดียวคุณผู้ชม
บรรทัศน์เดียวเท่านั้น อยู่ระหว่างด้านหลังกำแพงปูน
รวมถึงด้านข้างผนังตึกแถวสามชั้นครึ่ง
จุดตรงนี้คือเป็นเลขที่ สองศูนย์ห้าถึงสองศูนย์เจ็ด นะคะ
ก็ไปเจอศพของผู้เสียชีวิตยังไม่รู้ว่าเป็นเพศอะไร
แต่น่าจะเสียชีวิตมาแล้วหลายวันเพราะว่ากลิ่นมันแรงมาก
อาสาสมัครมูลนิธินะคะต้องเอาบันไดพาดกำแพงปูนเนี่ยนะ
แล้วลงไปเอาเชือกไนลอนนะคุณผู้ชมผูกกับศพ
ค่อยดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาดึงมาบนหลังคาห้องครัว

กู้ศพค่อนข้างยากเพราะอยู่ในซอกเลยนะฮะ

ทีนี้ถึงจะเอาศพมาชนะสูตรได้ที่ตรงหน้าตึกแถว
อายุของศพตอนที่เอาศพลงมาแล้ว
ปรากฏว่าเป็นศพเพศชายอายุประมาณนัก สามสิบถึงสี่สิบ ปี
สภาพศพคือเปลือยไม่ได้ใส่เสื้อผ้า
ตรงนี้แหละตรงนี้กลายเป็นสิ่งที่ต้องตรวจพิสูจน์ต่อ
ว่าทำไมสภาพศพถึงเปลือย
แล้วอย่างหนึ่งเขาพยายามหาหลักฐานว่ามันมีหลักฐานอะไรบ้าง
มีเอกสารสำคัญอะไรบ้างจะได้บอกได้ว่าผู้ตายเป็นใคร

แล้วเท่าที่ชนะสูตรเบื้องต้นน่าจะเสียชีวิตมาประมาณ สี่ถึงห้า วัน
ทีนี้ก็เลยต้องเอาศพส่งชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อ
แล้วนอกจากนี้คุณผู้ชมคุยกับชาวบ้าน
สอบถามชาวบ้านชาวบ้านหลายคนเลยนะเขาก็ให้ข้อมูล
มีชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นเขาบอกว่าได้กลิ่นเหม็นเน่า
มาประมาณสองสามวันแล้วหาต้นต่อของกลิ่นไม่ได้
จนเมื่อวานก่อนที่จะเจอศพช่วงที่ประมาณสี่ห้าโมงเลยนะ
เขาได้กลิ่นเหม็นเน่าแบบแรงมากจนชาวบ้านทนไม่ไหวแล้วนะคะ
ก็เลยเดินตามหาแล้วก็เห็นว่าเอ๊ะแมลงวันเนี่ยมันบินบินมา
เขาเดินตามกลุ่มแมลงวันคุณผู้ชมเพราะว่าไปตามกลิ่นไง
ปรากฏว่าตกตะลึงเลยเมื่อเห็นกลิ่น
แล้วก็แมลงวันที่มันกำลังบินตอมศพอยู่นะคะ
แล้วชาวบ้านเขาก็แถวนั้นนะเขาก็พยายามตรวจสอบว่า
ในครอบครัวมีสมาชิกในครอบครัวของใครศูนย์หายไหม

ชาวบ้านอีกกลุ่มนึงเขาก็พูดเหมือนกันเลย
บอกว่าได้กลิ่นกลิ่นเหม็นเหมือนหนูตาย
มาสี่ห้าวันแล้วจนเมื่อวานกลิ่นมันแรงแบบสุด
จนมาหาต้นต่อของกลิ่นเจอ
ว่ามีขาคนอยู่ในซอกกำแพงค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจนะคะ
ส่วนตัวบ้านที่อยู่ใกล้กับจุดที่นำศพออกมา
คือด้วยความที่เมื่อวานนี้เป็นวันไหว้

บอกว่าไม่เอาไม่ให้ใครออกมาดูตรงนี้ดีกว่า
เพราะว่ากลัวว่ามันจะเกิดความไม่เป็นสิริมงคลกับครอบครัว
ใช่ครับเพราะมาพบคนตายพบศพอะไรแบบนี้ในวันมงคลนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้ก็สอบถามชาวบ้านแหละ

คนชาวบ้านแถวนั้นเขาคุยกันบอกว่าไม่เคยเห็นนะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นพวกแบบถ้ำมองหรือเปล่า

เพราะว่าตรงที่ตกลงมาเนี่ยมันเป็นหลังห้องน้ำของบ้านทาวน์ฮาวส์

อาจจะมาปีนดูมาปีนส่องอะไรตรงนี้
แล้วก็พลัดตกลงไปในซอกจนเสียชีวิตนะครับ
ขึ้นไม่ได้จนเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
ฟังเสียงชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ
เราเคยรู้จักหรือเห็นหน้าค่าตาคนตาย

เขาคุยกันว่าไงครับว่าเป็นแบบพวกรักเล็กขโมยน้อย
หรือเป็นพวกถ้ำมองหรืออะไรไหมครับ เขาเขาเขาคุยกันแบบนั้น ครับ ประเด็นมันไปทางไหนมากกว่า
กันครับ น่าจะเป็นถ้ำมองมากกว่า อืมเพราะอะไรครับเพราะบริเวณตรงนี้มันเป็นห้องน้ำเหรอครับหรือว่า เขาบอกเขาใกล้ห้องน้ำนะครับพูดกัน นี่ไงพอชาวบ้าน
อาจจะมีพฤติกรรมที่ไม่ดีอาจจะพยายามก่อเหตุลักษัพ
หรือเปล่าแล้วก็ปีนขึ้นไปบนหลังคาห้องครัวของบ้านทาวน์ฮาวส์นี้หาช่องไง
เหมือนอย่างที่ชาวบ้านบอกก็ได้เพราะว่าจุดที่ตก
มันอยู่หลังห้องน้ำบ้านทาวน์ฮาวส์พอดี
อาจจะทำให้ผู้ตายพลาดท่าแล้วก็ไปเหยียบหลังคา
ถลายตกลงมาในซอกตึกเสียชีวิตแบบนี้หรือเปล่า
แต่ตำรวจยังสงสัยอยู่อีกประเด็นนึงด้วยคุณสืบสกุล

ว่าเอ๊ะทำไมสภาพศพถึงเปลือย

เจอเสื้อผ้าตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะ
ทีนี้ก็ต้องเร่งสอบสวนว่าผู้ตายเป็นใคร

ซึ่งตอนนี้เนี่ยตำรวจสถานีตำรวจนครบาลดินแดงเนี่ยนะคะ
ก็อยู่ระหว่างการรอให้ญาติมาติดต่อ
ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นคนเร่ร่อนหรือว่าเป็นคนสติไม่ดีด้วยไหม
เดี๋ยวมีความคืบหน้าหรือมีข้อมูลเพิ่มเติมยังไง
ไทยรัฐทีวีรายงานให้ทราบนะคะ ครับ